ในหลายประเทศได้จัดกิจกรรมต่อเนื่องเพื่อต้อนรับปีใหม่นะคะ
โดยที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะสมเด็จพระจักรพรรดิและพระบรมวงศานุวงศ์
เสด็จออกสีหบัญชรพระราชวังอิมพีเรียลพระราชทานพรปีใหม่แก่ประสบกนิกรค่ะ
วันนี้นะคะสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะและพระจักรพรรดินีมิจิโกะ
พร้อมด้วยสมาชิกราชวงศ์ญี่ปุ่น เสด็จออกสีหบัญชรพระราชวังอิมพีเรียลในกรุงโตเกียว
โดยพระจักรพรรดิอากิฮิโตะได้พระราชทานพรปีใหม่ให้แก่เหล่าประสบกนิกร
กว่า สี่หมื่นสี่พัน คนที่ไปเฝ้ารอเข้าเฝ้าในโอกาสนี้ค่ะ
สมเด็จพระจักรพรรดิยังทรงแสดงความห่วงใยต่อประชาชน
ที่ยังต้องอาศัยอยู่ในบ้านพักชั่วคราวเป็นเวลาเกือบห้าปี
หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์ซึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อย
พร้อมกันนี้ทรงมีพระราชดำรัฐแสดงความหวังว่า
พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจะได้รับการฟื้นฟูบูรณะโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ส่วนที่กรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษประชาชนและนักท่องเที่ยวกว่า แปดพันห้าร้อย คน
ร่วมกิจกรรมเดินพาเรทปีใหม่ค่ะ
โดยในขบวนพาเหรดมีทั้งนักดนตรีเชียร์ลีดเดอร์ตัวตลกและนักกายกรรม
โดยผู้ร่วมกิจกรรมต่างพร้อมใจกันเดิน
เพื่อแสดงให้เห็นว่าสามารถทำกิจกรรมต่างได้ตามปกติ
แม้ว่าจะเกิดกระแสวิตกกังวลเกี่ยวกับภัยคุกคามของกลุ่มก่อการร้ายก็ตาม
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะตำรวจเยอรมนีเปิดเผยว่า
ได้รับเบาะแสว่านักรบไอซิสประมาณ ห้าถึงเจ็ด คน
วางแผนจะก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายในสถานีรถไฟของเมืองมิวนิกค่ะ
ขณะที่ในกรุงเบอร์ลินของประเทศเยอรมนีเมื่อวานนี้มีการจัดกิจกรรมวิ่งรับวันปีใหม่
เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพที่แข็งแรง และสำหรับบางคนถือว่าเป็นการฟื้นฟูร่างกาย
หลังจากที่เฉลิมฉลองกันอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงเทศกาลคริสต์มาสมาจนถึงปีใหม่นะคะ
กิจกรรมวิ่งรับปีใหม่มีจุดเริ่มต้นที่บริเวณประตูชัยบราเดนบรูค่ะ
ซึ่งมีทั้งเด็กและผู้สูงวัยก็จะต้องวิ่งไปตามถนนอันแตเดเลนเดนไปยังมหาวิหารของเมืองเบอร์ลิน
แล้ววนกลับมายังจุดปล่อยตัว
คิดเป็นระยะทางทั้งหมด สี่ กิโลเมตรนะคะ
ซึ่งทุกคนต่างบอกว่าไม่รู้สึกกังวลกับคำเตือนก่อการร้าย
และไม่อยากปล่อยให้เรื่องที่ไม่ดีมาทำลายการทำสิ่งดีๆในวันปีใหม่ค่ะ